เหตุเกิดเพราะเรื่องของการติฉินนินทากันแท้
เพื่อนสองคนเป็นเพื่อนกันสมัยมัธยมค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งไปประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผม
อีกฝ่ายหนึ่งไปประกอบอาชีพเป็นนักมวย
นักมวยเขาไปได้ยินมาว่าฝั่งช่างตัดผมเนี่ยนินทาเขา
แต่ก่อนที่จะเล่าจะบอกว่าอันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ
ชอกช้ำเหมือนเอามีดกรีดลงหิน
แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา
มีทุกคน มีทุกคนแต่มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
กลายเป็นเรื่องชกต่อยคุณผู้ชมให้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูเสื้อขาวนะเสื้อขาวกางเกงเหลืองคือเจ้าของร้านตัดผม
ชื่อว่าโอ๊ตค่ะส่วนนั่นค่ะเป็นเพื่อนของอีกฝั่งหนึ่งที่เขามากับฝั่งนักมวย
คุณตอนแรกนะเรื่องของเรื่องเนี่ยฝั่งนักมวยเขาไปได้ยินมาว่า
ฝั่งร้านตัดผมในนินทาเขาฝั่งนักมวยโทรมาเคลียร์ใจเลย
แล้วฝั่งช่างตัดผมเนี่ยบอกว่าถ้าจะเคลียร์ใจมาเคลียร์กันที่ร้านไหม
แชร์โลแชร์โลแชร์ location ไปให้อีกฝั่งหนึ่งแต่กลายเป็นว่าเป็นใบเบิกทาง
ให้อีกฝั่งหนึ่งมาทำร้ายร่างกายนะคะกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมเห็นหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนี่
นี่เป็นกล้องวงจรปิดมารุมมาตุ้มกันหน้าร้านนะคะแต่ในร้านเนี่ยว่ากันว่าไม่มีกล้องวงจรปิด
เราเลยไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฝั่งนายโอ๊ตคนที่เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านตัดผมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหในร้านเนี่ยเขาโดนน่วมเลยนะคะ
เขาเอาเรื่องราวมาโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับหน้าของเขาที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งรุมต่อยค่ะ
นี่เมื่อวานนักข่าวของเราก็เดินทางลงพื้นที่ด้วยนะคะภายในซอยพระรามสองซอยเก้าเขตบางมด
ไปเจอกับนายโอ๊ตคนนี้แหละค่ะเป็นช่างตัดผมนะคะชื่อจริงก็คือทันพิสิทธิ์แทร่ตั้ง
อายุยี่สิบแปดปีเล่าบอกว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
ตัวเองเนี่ยถูกเพื่อนซึ่งเป็นนักมวยชื่อดังชื่อจริงก็คือนายปกรณ์ศักดิ์โยธินมากับพวกอีกสองคน
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จอีกฝั่งมากันสามคนนี่แหละค่ะปากรคุณนั่นน่ะฝั่งขวาค่ะ
ปากรมาที่ร้านตัดผมของตัวเองโอ๊ตเล่าให้ฟังบอกว่าฝั่งนู้นเปิดก่อนเลยนะคะ
เปิดก่อนโดยนายปากรมาผลักลักษณะคือเหมือนตบที่หน้าเขา
จากนั้นเพื่อนของนายปากรก็เข้ามารุมทำร้ายร่างกายเขาเพราะเรื่องของเรื่องเนี่ยที่กลายเป็นเหตุการณ์เนี่ย
เพราะ นายปากรอ้างว่าตัวนายโอ๊ตเนี่ยเอาเรื่องส่วนตัวของนายปากรไปนินทาให้คนอื่นฟัง
ทำให้นายปากรฝั่งนักมวยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปโทรศัพท์มาจะเคลียร์ใจกัน
แต่ตัวเองบอกว่าเอาล่ะเห็นว่านายปากรฝั่งนักมวยเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน
ก็เลยโทรนัดมามาคุยมาเคลียร์ใจกันที่ร้านตั้งใจดีว่าจะมาเคลียร์ใจ
พอคุยสักพักนายปากรฝั่งนักมวยเนี่ยจู่ชกเขาที่ใบหน้าของตัวเอง
แล้วมีการตะลุมบ่อน ดังคลิปที่เห็นดังคลิปที่เห็นนะคะ
แล้วโอ๊ตเนี่ยเล่าบอกว่าที่ตัวเองเนี่ยเปิดฉากด้วยการไปหยิบกันไกล
มาแทงเข้าที่ขาของเพื่อนของนายปากรเนี่ยเพราะต้องการป้องกันตัว
เพราะโอ๊ตได้ยินนายปากรพูดว่าให้ไปเอาปืนที่รถมา
นี่ค่ะนี่โอ๊ตเล่าแบบนี้นะ เราต้องฟังความสองฝ่ายคุณผู้ชม
ปากรว่าไงนายปากรเนี่ยจริงเนี่ยปากรศักโยธินเนี่ยฉายานักมวยเขา
แต่ชื่อจริงก็คือนายปากรมุสิผลอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
เขาชี้แจงบอกว่าที่เข้าไปเคลียร์กันเนี่ยยืนยันไม่ได้ต่อยเพียงแค่ลักษณะคือเหมือนตบหรือผลักไปที่หน้าหนึ่งครั้ง
เนื่องจากถูกคู่กรณีก็คือนายโอ๊ตเนี่ยพูดจาหยามดูถูกหมินศักดิ์ศรีเขาก่อน
ยืนยันว่าจริงตั้งใจดีเหมือนกันต้องการไปคุยไปเคลียร์ไปเจรจา
ไปเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยสามคนพร้อมกับเพื่อนเนี่ยไปด้วยมือเปล่าไม่มีใครมีอาวุธติดตัวไปแล้วไม่ได้มีปืนอย่างที่โอ๊ตกล่าวหาด้วยนะ
ไม่ได้มีปืนอย่างที่โอ๊ตบอกว่าอยู่ในรถแล้วไม่ได้จะไปหยิบมาทำร้ายอีกฝั่งเลยนะคะ
ตัวเองเนี่ยยอมรับผิดอย่างเดียวเลยที่อารมณ์ร้อนและไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งก่อน
ซึ่งการที่ตบไปเนี่ยลักษณะเหมือนตบหน้าตอนแรกที่บอกว่าเปิดฉากก่อนเนี่ยตั้งใจจะให้อีกฝ่ายหนึ่งก็คือโอ๊ตเนี่ยได้สติแล้วค่อยๆพูดค่อยเคลียร์ใจกัน
เอาล่ะนี่คือความจากสองฝ่ายส่วนเรื่องคดีความฝั่งโอ๊ตเจ้าของร้านตัดผมบอกว่าจะเอาความจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะตัวเองเนี่ยถูกเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงภายในร้านนะคะ
หลังเกิดเหตุแล้วฝ่ายโอ๊ตก็เอาเรื่องมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ฝ่ายปากรก็เอาเรื่องมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องให้ตำรวจเป็นคนตัดสินนะ
ใช่ค่ะแต่น่าเสียดายอย่างเดียวในร้านของโอ๊ตไม่มีกล้องวงจร
นี่ไงนี่ไงตำรวจบอกว่าเสียดายเหมือนกัน
มันไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไงเนี่ยนะคะ